ส่วนเหตุโจมตีรายวันวันนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นที่เยเมนนะครับ
เมื่อมีคนร้ายใช้ระเบิดรถยนต์บุกฐานทัพ
ใกล้กับสนามบินอนาชาติในเมืองเอเดน
ขณะที่โศกนาฏกรรมในอีรักษ์ตอนนี้ก็กลายเป็นความสูญเสีย
ที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่การบุกอีรักษ์ของสหรัฐ
ผู้เชี่ยวชาญก็ชี้ว่าการโจมตีรายวันเป็นความตั้งใจของกลุ่มไอซิส
ที่ต้องการปลุกสมาชิกให้ฮึกเหิม
แม้จะเสียพื้นที่ในฐานที่มั่นในอิรักและซีเรีย

กลุ่มไอซิสมีอิทธิพลกับกลุ่มติดอาวุธ
หรือว่าคนท้องถิ่นนอกตะวันออกกลาง
รวมทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ในวันนี้ที่เมืองเอเดนเมืองท่าทางตอนใต้ของเยเมน
เกิดเหตุคนร้ายบุกโจมตีฐานทัพ

โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบคน
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าคนร้ายเริ่มโจมตีด้วยการระเบิดรถยนต์บริเวณทางเข้าฐาน
เพื่อเปิดทางให้ผู้ก่อเหตุซึ่งมีหลายคนบุกเข้าไปภายใน ก่อนที่จะจุดระเบิดรถยนต์อีกคันหนึ่ง
โดยมีรายงานว่าได้ยินเสียงยิงปืนปะทะ
ระหว่างทหารกับผู้ก่อเหตุ

ก็ได้ยินเสียงรถพยาบาลวิ่งเข้าออกพื้นที่
ท่ามกลางความกังวลว่ายอดผู้เสียชีวิต
เพิ่มมากกว่าที่มีการรายงานอยู่ในตอนนี้
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานกลุ่มใด

ต้องต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้าย
เครือข่ายของอัลกออิดะที่มีฐานอยู่ในเยเมน
ขณะเดียวกันในพื้นที่ทางตอนใต้
เช่นในเมืองเอเดนที่เกิดเหตุล่าสุด
ก็มีการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธฮูตีมาอย่างยาวนาน

มีผู้เสียชีวิตในเยเมนประมาณ เก้าพัน คนแล้ว
จากความไม่สงบในประเทศ
ส่วนเหตุโจมตีใจกลางเมืองหลวงของอีรัก
ซึ่งทางการประกาศตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุด

ส่งผลให้โศกนาฏกรรมในครั้งนี้เป็นโศกนาฏกรรมที่ทำให้มีผู้เสีย
ชีวิตมากที่สุดในอิรัก นับตั้งแต่การบุกอิรักของสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ล่าสุดนายโมฮัมเหม็ดอัลเกบแบน

ประกาศแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากประชาชน
ว่าไม่สามารถดูแลความปลอดภัยได้

ตั้งใจจะส่งสารให้คนรู้สึกกลัว
ไปพร้อมกับการสร้างความฮึกเหิมให้กับสมาชิก
อามาอัลซาดีผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของอีรัก
มองว่ากลุ่มไอซิสมีสองแผนอยู่ในหัว
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ล้มเหลวในการขยายฐานที่มั่น
พวกเขาก็จะใช้วิธีสร้างความกลัวและก่อเหตุรุนแรง
ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีเผยแพร่แนวคิดสุดโต่ง
ซึ่งจะนำไปสู่การได้รับผู้สนับสนุนที่มากขึ้น
รวมทั้งเงินทุนและอุปกรณ์ต่างๆที่จะตามมาด้วย
ส่วนการก่อเหตุนอกอีรักษ์และซีเรียแบบรายวัน
ในช่วงท้ายของเทศกาลถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น
อิบราฮิมเบรามนักวิเคราะห์การเมืองอีกคนหนึ่ง
ก็มองว่านี่อาจเป็นยุทธศาสตร์ใหม่
สะท้อนให้เห็นว่าไอซิสยังคงมีความเข้มแข็ง
แม้จะเสียพื้นที่ในฐานที่มั่นหลัก
เช่นในอิรักและซีเรียก็ตาม
เขาบอกว่าหลายคนอาจเห็นว่ากลุ่มไอซิสกำลังอ่อนแอ

ก็อาจสะท้อนถึงการที่กลุ่มไอซิส
สามารถอยู่เบื้องหลังเหตุรุนแรง
อีรักษ์และซีเรียได้

ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์นโยบายความขัดแย้ง

สื่อท้องถิ่นของอินโดนีเซียว่า

จากแรงกดดันที่ต้องสูญเสียฐานที่มั่นในตะวันออกกลาง
กลุ่มไอซิสจึงต้องการก่อเหตุ
ในทุกที่ที่เป็นไปได้แทน
และการก่อเหตุในมาเลเซียและอินโดนีเซีย
ก็เป็นตัวสะท้อนที่ชัดเจนว่า
กลุ่มไอซิสกำลังเข้ามามีอิทธิพลอย่างมาก
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน